ความร้อนนี่มันมายังไงแล้วฝนมันหายไปไหน

วันนี้ค่ะอากาศหนาวที่ปกติเขาจะมาจากจีน
เมื่อวานนี้เขาพัดลงมานะแต่วันนี้ถอยกลับไปอีกแล้ว
และหย่อมความร้อนที่เมื่อวานนี้อยู่ตรงประเทศไทย
วันนี้ขยับขึ้นไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศเมียนมา
ลักษณะแบบนี้นะคะทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยมีอากาศร้อน
และนอกจากนี้ค่ะลมทะเลเขายังคงพัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ฝนมีไหมล่ะอากาศร้อนแบบนี้มีแต่ว่ามันมีน้อยจริงนะคะ
จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้ค่ะ
ช่วงภาคใต้ตั้งแต่เพชรชบุรีลงไปจนถึงแค่ระนองเท่านั้นเอง
อกจากนี้มีแหลมตรงนู้นนิดนึงค่ะ
จังหวัดตราดณช่วงเวลานี้อาจจะเกิดฝน
ทีนี้ตลอดทั้งวันตรวจสอบเรื่องของฝนเป็นแบบไหน
มีน้อยแต่มีนะมันน้อยจริงอะค่ะ
เห็นไหมคะแทบจะไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้เลย
แต่ช่วงบ่ายมาภาคใต้ตอนล่างอาจจะเกิดฝนได้เล็กน้อยเท่านั้นเอง
ฝนมันเล็กน้อยแล้วคลื่นเป็นแบบไหน

เมื่อวานนี้คลื่นน้อยวันนี้คลื่นสูงกลับขึ้นมาสูงแบบนี้อีกแล้ว

คือจุดที่อาจจะมีฝนที่เกิดจะตกในทะเลนะคะ
มันทำให้คลื่นสูงได้ประมาณสองเมตรเน้นที่บริเวณอ่าวไทย
สภาพอากาศแล้วอุณหภูมิมันเป็นยังไงล่ะ

เหลือนิดเดียวอีกเหมือนกันค่ะนู้นค่ะ

เพราะจุดนั้นเขาจะเป็นภูเขาสูงมีป่า
มันก็จะสัมผัสอากาศได้แค่เย็นนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไป
แดงทั้งแผ่นดินแบบนี้ค่ะ
ร้อนมากอุณหภูมินะถ้าวัดนะ
ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ความร้อนที่เราสัมผัสได้ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียส
และแถมตัวมันเหนอะด้วย
เหนอะแล้วอยากจะออกไปถ่ายรูปไปได้ล่ะค่ะ
แต่อาจจะต้องเตรียมสเปรย์เดี๋ยวนี้เขามีสเปรย์เย็น
เตรียมไปด้วยถ่ายรูปจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด
เอาพาคุณผู้ชมไปดูต้นอะไรเนี่ย
ดอกสวยจริงเลยสีเหลืองอร่ามแบบนี้
ดอกเหลืองปรีดียทรค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม
ส่วนทะเลแก้วบานเต็มต้นกันแล้ว
แล้วเขาบอกว่าออกดอกไวกว่าทุกปีเลย

ส่วนที่เพชรชบุรีโอ้โหหลวงพ่อ

พายุฤดูร้อนพัดถล่มศาลาอเนกประสงค์วัดไซทองที่ตำบลบางขุนไซอำเภอบ้านแหลมเมื่อวานนะคะ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่ายังสร้างไม่ทันเสร็จดีเลย
พายุมาหอบเอาไปแล้วสาลาของหลวงพ่อ
ญาติโยมสาธุชนที่พอจะมีกำลังทรัพย์อย่าลืมนะคะ
ทำบุญช่วยสร้างถวายวัดอีกสักครั้งแล้วกันนะคะ
โอ้ยอยากจะทำบุญใครใครอยู่บ้านแหลมทำบุญหน่อยนะคะ
แดดเธออาจจะร้อนแต่ถ้าเธอเจอเราอ้อนเธออาจจะรัก
อากาศมันร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันอยากจะอ้อน
ไม่ได้อ้อนอะไรนะหวังตังค์นั่นแหละ
ให้มาซื้อหน่อยไอศกรีมกะทิกะทิสดเนี่ยเปิดบินให้ดิฉันหน่อย
แต่คุณผู้ชมอาจจะทนไม่ไหวแน่นอนเพราะเดี๋ยวดิฉันจะเต้นโชว์ไปด้วย
มาดูดิฉันเต้นแล้วต้องซื้อด้วยนะห้ามดูฟรีนะ
มิวสิกมา
ไปแบบปล่อยมือเลยอะ